เมื่อวานเช็คข่าวกันให้อุตลุดเลยนะคะ

นะเป็นบกข่าวบันเทิงของเรา

คือ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคมเนี่ย
ติดโควิดจริงไหมปรากฏเรา

แล้วก็วันนี้เป็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะคะ

เรื่องนี้เราก็ต้องต่อสายตรงไปที่

คุณนวัดอิสระไกรสินนะคะท่านนี้ค่ะ

ติดโควิดสิบเก้าก็คือคนแรก

ชื่อคลอดิลีแอนนา

สีเขียวท่านนี้ น่ากลัวตรงไหนรู้ไหม

นั่นไง และสายพันธุ์มันแรงไง

แล้วก็เป็นโควิดสายพันธุ์ใหม่ด้วยนะคะ

ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แต่ว่าอย่างไรก็ตามทางกองประกวดเนี่ย

คงแห่งชาติหรือว่าสมชสำนักนายกรัฐมนตรี

ศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาด

หรือว่าสบคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
จากนั้นก็ได้ส่งนางงามทั้งสองคน

ปิยเวทโดยทางกองประกวด

ทั้งหมดนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ย

เขายืนยันเขาบอกว่าได้มีการทำการฆ่าเชื้อ

อ้าวแล้วทั้งสองคนจะโดนตัดสิทธิ์ไหม

ในระหว่างการกักตัวทำกิจกรรม

ให้รักษาก่อนให้รักษา

ตรวจสามครั้งสวอปสามครั้งแล้ว อืม

ปลอดเชื้อแล้วนะคะก็สามารถกลับมา
ประกวดได้แต่ถ้าเกิดว่ารักษาไม่หายขาด

มันจำเป็นจริงมันจำเป็นจริงนะคะ

คุณผู้ชมจะมีขึ้นในประเทศไทยนะคะ

ตั้งแต่สิบห้ามีนาคม

มีนาคมนี้นะคะที่โชดีซีฮอล
กรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ

เขาให้รถไปรับเป็นหนึ่งคนต่อหนึ่งทีมต่อหนึ่งคันเลยนะ
ทุกคนตอนนี้อยู่ในที่ควบคุม

คนอื่นที่กักตัวอยู่นางงามประเทศอื่น

เขาทำกิจกรรมผ่านทางออนไลน์กันอยู่ตอนนี้
นะให้ทำแคมเปญแล้วก็โพสต์ลงโซชงโซเชียล

คุณนวัดก็มีมาตรการป้องกันอย่างดีนะคะ